การสู้รบกันที่อิสราเอลระหว่างกองกำลังอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนั้นยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยจับสัญญาณบวกจากภาวะศึกสงครามได้บางอย่างนะฮะ
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ
อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เรื่องของสงครามยังต่อเนื่องอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุด
แต่ว่าอยากให้ก่อก่อตามตามข่าวนี้ไปหน่อย ประเด็นเรื่องความคืบหน้าของคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม
วันนี้ช่วงบ่าย นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐา จะนั่งหัวโต๊ะประชุม
ช่วงบ่าย ที่กระทรวงการต่างประเทศ ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจะเข้าร่วมประชุมพร้อมกันหมด
ไม่ว่าจะกระทรวงต่างประเทศ รวมถึงทูตไทยประจำที่อิสราเอล
หน่วยงานความเกี่ยวข้อง ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทั้งหลาย
ประชุมเสร็จแล้วนายกจะแถลงข่าว แต่ว่า นายกก็บอกว่าขอร้องว่าการเจรจาบางเรื่อง มันไม่สามารถจะเปิดเผยได้
แต่ขอให้มั่นใจว่าเราทำอย่างเต็มที่ ฉะนั้นคาดว่าบ่ายวันนี้จะมีความคืบหน้าในการประชุม
ส่วนการช่วยเหลือพี่น้องคนไทย ทั้งที่เสียชีวิต ทั้งที่กำลังรอจะกลับมา
ดอกเตอร์ปานปรีพหิทธานุกรรัฐมนตรีต่างประเทศบอกว่าขอย้ำกับพี่น้องคนไทย ที่รอฟังข่าวดีเกี่ยวกับญาติพี่น้อง
ที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในตะวันออกกลางในขณะนี้ว่า
รัฐบาลไทยกำลังใช้ทุกวิถีทาง ทุกความสามารถ และทุกความสัมพันธ์ในระดับในทุกระดับ
เพื่อจะนำไปสู่การปล่อยตัวประกันทันทีนี่ก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องตัวประกัน
นี่เป็นคำยืนยัน จากทั้งนายกรัฐมนตรีจากทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศ
ทีนี้ประเด็นต่อมา ที่ญาติพี่น้อง เขาตามกันอยู่ก็คือความช่วยเหลือด้านสิทธิต่างๆ ที่ครอบครัวผู้ใช้แรงงานจะได้รับ
เรื่องนี้เนี่ยผมขีดเส้นใต้มาหลายหน ว่าการช่วยเหลือ จะต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว
อย่าไปชักช้าโอเออย่าไปยุ่งอยู่กับเรื่องงานเอกสาร
วันนี้เนี่ย ล่าสุด ปลัดกระทรวงแรงงานคุณไพโรจน์โชติกเสถียรบอกว่า
ท่านได้มอบหมายให้เรือเอกสาโรธคมคาย ที่ปรึกษาสำนักงาน ปลัดกระทรวงแรงงานด้านกฎหมาย
ไปต้อนรับดูแลอำนวยความสะดวกแรงงานที่เดินทางกลับมา โดยมีผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงานและหน่วยงานราชการต่าง
ร่วมอำนวยความสะดวกและแนะนำสิทธิในการช่วยเหลือเยียวยานี่ตรงนี้สำคัญเช่น
การช่วยเหลือจากกระทรวงพัฒนาสังคม ดูแลกรณีแรงงานไม่มีเงินค่าเดินทางกลับภูมิลำเนา
ส่วนกระทรวงยุติธรรม ก็ให้คำแนะนำการพักชำระหนี้ การไกล่เกลี่ยหนี้
กระทรวงแรงงานเนี่ยกรมจัดหางานเขาได้ตั้งโต๊ะ
ให้คำแนะนำการยื่นคำร้องขอรับสิทธิประโยชน์จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศ
แล้วท่านปลัดก็บอกว่าทันทีที่มาถึง กระทรวงแรงงานได้จัดเจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะให้บริการคำแนะนำเกี่ยวกับการยื่นคำร้อง
ขอรับสิทธิประโยชน์จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ
เพื่อให้แรงงานไทยได้รับเงินสิทธิประโยชน์ดังกล่าวโดยเร็วที่สุด
อยู่ ทีนี้มาถึง เรื่องความคืบหน้าสถานการณ์สงคราม
มันก็มีทั้งสองมุมแหละครับ มุมที่ฟังแล้วน่าจะรุนแรงขึ้น
ก็คือ โคศกกองกำลังป้องกัน ของอิสราเอล
คือนายเดเนียนฮาการี เดเนียนบอกว่าอิสราเอลจะเพิ่มการโจมตี
ในฉนวนกาซ่าให้รุนแรงมากขึ้น เพื่อช่วยลดความเสี่ยง
สำหรับกองกำลังอิสราเอล ในสงครามให้เหลือน้อยที่สุดนี่
ดังนั้นขอเรียกร้องให้พลเรือนที่อาศัยอยู่ในฉนวนกาซา
เคลื่อนย้ายลงไปทางตอนใต้ของพื้นที่เพื่อความปลอดภัย
ข่าวที่บอกว่าอียิปต์จะเป็นเจ้าภาพเขาได้เป็นเจ้าภาพจัดประชุมสุดยอดมหาอำนาจโลก
เพื่อจะหารือเกี่ยวกับสงครามที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกา
อเมริกาและอิหร่านจะไม่ได้ร่วมประชุมด้วยก็ตาม
นี่เป็นสัญญาณบวกในการที่จะหารือพูดคุย สัญญาณบวกถัดมาก็มาจาก
เลขาธิการองค์การสหประชาชาตินายกูโตเรส เขายืนยันคำร้องขอ
ให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงตามหลักมนุษยธรรม นี่เป็นความพยายามขององค์การสหประชาชาติ
รวมทั้งกษัตริย์อับดุลลอฮ์ที่สองแห่งจอร์แดน ก็ตรงตรัสออกมาเตือน ว่าไม่อยากให้เดินหน้าไปสู่ความรุนแรง
ส่วนสหรัฐ พี่เบิ้มใหญ่ของอิสราเอล
ก่อนหน้านี้ก็ถูกมองว่า ไปหนุนอิสราเอลเต็มที่
แต่ว่าล่าสุดเนี่ย มันมี ท่าทีที่เป็นการพลิกมุมของสหรัฐ
คือฟังจาก บทวิเคราะห์ของนิวยอร์กไทมส์ เขารายงานอ้างการเปิดเผยของแหล่งข่าวในรัฐบาลสหรัฐว่า
เจ้าหน้าที่สหรัฐก็พยายามอย่างหนักต่อการเกลี้ยกล่อมรัฐบาลอิสราเอล
ไม่ให้เปิดฉากโจมตีขนาดใหญ่ต่อกองกำลังอิสบอลเลาะห์ ในเลบานอน
เนื่องจากว่าเขาประเมินอย่างนี้
มันจะทำให้สถานการณ์ขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางลุกลามบานของรัฐบาลอิหร่าน
ที่กล่าวเตือนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ว่าถ้าหากสถานการณ์ขัดแย้งอิสราเอลกับปาเลสไตน์ยังเป็นเช่นนี้
จะทำให้ไฟสงครามลุกลาม นี่คือมุมที่จะทำให้สถานการณ์สงคราม คลี่คลายลง
แล้วก็สอดรับกับข่าวนี้ ข่าวที่โฆษก กองกำลังติดอาวุธปาเลสไตน์กลุ่มฮามาสในฉนวน กาซาเปิดเผยว่า
กลุ่มฮามาสมีแผนจะปล่อยตัวประกันเพิ่มอีกสองคน
หลังจาก วันก่อนได้ประกาศจุดยืนด้านมนุษยธรรมการปล่อยตัวประกันของสองแม่ลูกชาวอเมริกันไปแล้ว
ฉะนั้นนี่คือเรื่องที่โลกทั้งโลกอยากเห็นให้สงครามมันคลี่คลาย
เพราะว่า แน่ๆเลย ถ้าสงครามบานปลายมากขึ้น
ตะวันออกกลางนั้นเป็นดินแดนที่ผลิตน้ำมัน หนีไม่พ้นหรอกครับ
ที่คนจะทั้งโลกจะเดือดร้อนเรื่องราคาน้ำมันสูงขึ้น
คนไทยก็จะพลอยเดือดร้อนไปด้วย
ฉะนั้นสถานการณ์ที่เรากำลังจะทำให้ราคาน้ำมันถูกลง
พยายามลดภาษีสัมภาษามิตรลดนั่นลดนี่เพื่อจะให้น้ำมันถูกลง
ถ้าสงครามมันรุนแรงขึ้น
ความหวังที่จะเห็นน้ำมันถูกลงมากไปกว่านี้ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้วันหยุด
วันปิยมหาราชลำลึกครับคุณ น้ำแข็งคุณขวัญและคุณคิงครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ นั่นคือสัญญาณบวกจากการสู้รบศึกสงครามนะครับ
ล่วงเข้าสู่วันที่สิบสี่แล้วนะฮะแล้วก็ยังไม่รู้จะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่
ขอให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายโดยเร็ววันครับคุณผู้ชม